คุณผู้ชมข่าวนี้แบงค์ร้อยใบเดียวทำให้ฉันปวดหัวเลย
ไมเกรนแทบขึ้นนะคะคือหลากหลายอารมณ์ค่ะ
ทั้งงงวยทั้งซึ้งทั้งจุกอก
แล้วก็ต้องทำตัวเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนด้วย
ร้อยปริศนาตกลงแล้วเป็นของใครถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วจะเอาแบงค์ร้อยใบนี้ไปใช้ซื้อของ
แต่จังหวะที่กำลังจะยื่นให้แม่ค้าไปเห็นลักษณะคือ
เหมือนเขียนอะไรบางอย่างบนแบงค์ค่ะ
มีตัวอักษรแล้วก็นี่ให้เห็นภาพเลยจะได้ชัดเจน
เงินที่ลูกให้ครั้งแรกพร้อมกับลายเซ็น อืม
ก็ต้องเป็นพ่อเป็นแม่คนที่เขียนไว้ใช่ไหม
เรียนเป็นไหมคุณเป็นไหมทำงานครั้งแรกให้เงินแม่
เป็นครั้งแรกที่ให้และครั้งนั้นครั้งเดียวก็ไม่ให้อีกเลย
แต่คุณแม่ผมก็ไม่ได้เขียนอะไรแบบนี้ลงแบงค์นะ
ท่านก็เอาไปใช้ปกติ แม่ดิฉันเขียนนะ
หลายคนก็เขียนแบบนี้แล้วก็เก็บไว้ลูกให้ครั้งแรกไง
ทีนี้มันเป็นแบงค์ปริศนาที่มันเกิดขึ้น
คุณผู้ชมอ่านตามแคปชั่นเลยแล้วกันว่าผู้ชายคนนี้มาโพสต์เล่าเรื่องราวอะไรนะคะ
ระหว่างนำไปจ่ายค่าสินค้าเห็นผ่านตามีลายมือเขียนเป็นที่ระลึก
ตอนแรกยังพูดแซวกับพ่อค้าอยู่เลยว่ามีหวยเขียนด้วยพี่งวดหน้ารวยงวดหน้ารวย
แต่พอมองไปดีลึกแล้วมันไม่ใช่เลยขอกลับมาอ่าน
ทั้งเราหมายถึงคนโพสต์และพ่อค้าต่างสตันยืนนิ่ง
ด้วยความรู้สึกจุกในอกตื้นตันในใจ
เลยขอแบงค์ร้อยกลับคืนมา
แล้วก็บอกพ่อค้าไปบอกว่าพี่
ผมขอใบนี้คืนนะผมจะเอาไปตามหาเจ้าของ
มันคงมีคุณค่าทางจิตใจกับใครคนหนึ่งมาก
แต่คิดว่าด้วยสถานการณ์ตอนนั้น
คงสุดทางต้องตัดใจใช้มันจริง
คือใช้แบงค์ร้อยแบงค์นี้อาจจะเป็นแบงค์เดียวที่
ใช้ได้เหลืออยู่ในตอนนั้นเหลืออยู่ในตอนนั้นนะ

เพราะฉะนั้นแล้วคนโพสต์ก็เลยบอกว่าอยากตามหาเจ้าของเพื่อส่งแบงค์นี้คืนไป
ก็เลยถ่ายรูปแล้วมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ชาวเน็ตเอ้ยช่วยแชร์หน่อยนะพลังโซ เชียลมันมหาศาลมากคุณ อืม ๆ ๆ
คนก็แชร์ต่อต่อกันไปค่ะแชร์ไปแชร์มาจนกระทั่ง
เอาล่ะปฐมบทของความงงงวยเริ่มขึ้นตอนนี้
มีผู้หญิงท่านหนึ่งเธออ้างว่าเป็นลูกสาวของเจ้าของลายมือบนแบงค์ออกมาแสดงตัว
เธอโพสต์บอกว่านี่ลายนิ้วมือของพ่อทั้งตัวเลขตัวอักษรลูกจำได้ดี
แวบแรกคิดว่าแค่ลายมือคล้ายกันเลยแคปรูปเอาไปถามพ่อ
คำตอบที่ได้คือลายมือพ่อเองพ่อเขียนไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอยังเรียนอยู่มหกจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าให้เงินพ่อไปด้วย
เนื่องจากอะไรแต่มันคงมีคุณค่าทางจิตใจกับพ่อมากนะคะ
ทีนี้วันที่มีการโพสต์ตามหาเจ้าของแบงค์เนี่ยเธอเล่าต่อ
เป็นวันเกิดเธอพอดีและอีกสามวันข้างหน้าก็เป็นวันเกิดของพ่อ
พ่อลูกก็เกิดเดือนเดียวกันจึงอยากขอแลกใบนี้คืน
เพื่อเอากลับมาให้เป็นของขวัญวันเกิดพ่อ
มูลค่าเงินมันไม่มากแต่มูลค่าจิตใจมันวัดไม่ได้
มันมหาศาลนะคะสำหรับคนสูงอายุด้วย
คุณนึกออกไหมทีนี้เธอตัดสินใจเลยค่ะ
ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์โพสต์แรกนะคะ
ที่ตามหาว่าใครเป็นเจ้าของแบงค์ร้อยตัวจริงเนี่ย
ติดต่อไปเลยเธอยืนยันบอกว่า
แบงค์ร้อยเนี่ยเป็นของพ่อของเธอ นะ ครับ
ข้อความทั้งหมดเป็นลายมือของพ่อเธอ
แต่คุณเห็นลายเซ็นไหม ลายมือของพ่อนะ
คุณผู้หญิงที่บอกว่าเป็นลูกของเจ้าของลายมือเนี่ย
ลายมือเป็นของพ่อฉันแต่ลายเซ็นนั้นมันเป็นของใคร
ลายเซ็นเนี่ยไม่ใช่ของพ่อก็แปลกไหม

เอ๊ะแต่จริงแล้วแบงค์ร้อยแบงค์นี้

อาจจะมีใครไปเซ็นทับก็ได้

เราทำหน้าที่เป็นหน่วยพิสูจน์หลักฐานไปด้วยในตัวนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมเอาอันนี้งงที่หนึ่งแล้วนะ
ติดต่อบอกว่าเป็นเจ้าของแบงค์ร้อยแบงค์นี้
ชื่อว่าคุณวิชัยชัยแสนสุข
เป็นชาวกรุงเทพอยู่ย่านน้องแข็ม
เธอบอกว่าอ๋อไม่ใช่สิคุณผู้ชายคนนี้

แต่ทีนี้มีชาวเน็ตหนึ่งในคนที่ไปคอมเมนต์
เธอตั้งข้อสังเกตนะคะเธอก็ถามคุณวิชัยว่า

ว่าเป็นของลุงจริงลุงลุงคือเจ้าของแบงค์ตัวจริง
สงสัยคงต้องพิสูจน์จากลายมือลายเซ็น
ถ้าเป็นของลุงจริงก็คงดี
กับผู้หญิงคนนี้ที่ไปเม้นต์เนี่ยน่าสนใจมาก
คุณวิชัยบอกว่าผมยังมีอีกหนึ่งใบครับ
ลักษณะแบบนี้เลยเขียนไว้แบบนี้
ลายเซ็นกำกับไว้แบบนี้นะคะคุณ
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบกลับไปว่าเยี่ยม
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นั่นแปลว่าหลักฐานค่อนข้างชัดเจน
แบงค์ร้อยปริศนาใบนี้เป็นของคุณวิชัย
อาจจะไม่ใช่ของผู้หญิงคนแรกที่มาโพสต์ว่า
ร้อยใบนี้เป็นของพ่อเธอเป็นลายมือพ่อเธอ
หรือเปล่าหรือเปล่านะคะแต่
เราอัปเดตล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราน่ารักมาก
โทรไปถามคุณวิชัยโทรไปถามเจ้าของโพสต์เมื่อเช้านะคะ
ล่าสุดมีการตกลงเรียบร้อยส่งคืนเจ้าของกลับไปแล้ว
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีต่อใจมาก

ใช่เป็นเรื่องที่ดีต่อใจมาก

กี่ปีแล้วอะแล้วแบงค์ร้อยแบงค์เนี่ยมันเปลี่ยนไปกี่มือแล้วอะ

มันดีต่อใจนะถ้าเราเป็นลูกเราเป็นลูกเราให้แม่
แล้วแม่เอาไปใช้แล้วมีคนเอาไปส่งต่อกัน

สร้างเรื่อง ใช่ ควรจะใส่กรอบเก็บไว้เลยเนาะ นะครับนะมีคุณค่าทางใจมากเลยฮะ